เรื่องร้ายผ่านไปมาถึงเวลาที่เรื่องดีจะเข้ากลับมาสู่ครอบครัวนี้บ้างแล้วนะคะ
หายขาดจากโควิดแล้วกลับมาบ้านก็มีความสุขกันหน่อยนะครับ
แมททิวนะคะอย่างที่บอกไปว่ากักตัวอยู่นานอยู่ในโรงพยาบาลคงจะคิดถึงเวทีมวยสุดเลยค่ะ
ก็เลยถือโอกาสคว้าไมค์ทำหน้าที่พิธีกรภาคสนามมวยในห้องผู้ป่วยมันซะเลย
แต่ว่าใครจะเป็นนักชกคุณผู้ชมไปดูภาพพร้อมกันเลยค่ะ
ผมก็จะมา สวัสดีครับ แฟนบอลมวยครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อีกหนึ่งวันในชีวิตของผมในโรงพยาบาลกับการรักษาโควิด สิบเก้า ครับ
วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสอง แล้วครับ ต้องบอกว่าวันนี้นะฮะเต็มไปด้วยความสุขและความสนุกอย่างแน่นอนครับ
สำหรับวันนี้นะฮะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ
ขอเชิญทุกท่านพบกับนักมวยท่านแรกของเราครับ
เป็นตัวแทนจากจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับผม
ฉายานักล่าฆ่าโควิด ขอเชิญพบกับพยาบาลโย

ตัวนี้ดีกว่า
อะนักล่าฆ่าโควิดนะครับ
เป็นคุณพยาบาลที่มาคอยตรวจอาการพี่แมททิวนั่นเองนะคะ
สุขภาพจิตดีสุดเลยถึงว่าหายป่วยเร็ววันนะคะ
แมททิวเองก็เข้าไปตอบกลับด้วยนะคะว่าขอบคุณมากนะคุณพยาบาลที่ดูแลพวกเราและทุกคนรักเลย
น่ารักดี
นี่ก็เป็นช่วงเวลาที่ได้ใช้ชีวิตรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล
หลังอาการของพี่แมททิวพี่ลิเดียอาการดีขึ้นดีขึ้น
อยู่ในโรงพยาบาลจะนั่งนอนเหงาหงอยหรือเปล่า

ก็เข้าใจแล้วแหละว่าทำไมถึงหายวันหายคืน